ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับกลับมาระเบิดความมันกันต่อเลยดีกว่า
กับมวยคู่ที่สองกับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอไซงามจากจังหวัดกำแพงเพชร
จากค่ายสวัชระยิมนั่นเองนะครับ

ชนะ สามสิบสาม ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ สิบหก ไฟต์
เรามาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอบ้านฉางจากจังหวัดระยองนะครับ

ฉายาของเขานะครับชื่อว่าฉลามร้ายเมืองระยอง
นั่นเองจากค่ายชอสังประภัย

ชนะ สามสิบเก้า ไฟต์เสมอ สี่ ไฟต์และแพ้ สิบห้า ไฟต์

ศึกชอสังประภัยกับซุปเปอร์เบียร์สวัชระยิมครับ
แสดงว่าการันตีความสนุก
แล้วก็รางวัลแผลแตกเราก็ออกอยู่ตลอด ใช่
น็อกน็อกน็อกก็แน็กก็แจก น็อก

สำหรับรูปแบบการทำงานของของรายการ ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราตรงนี้เนี่ยเราเน้นเรื่องของความมัน ไทยรัฐมวยไทย อ๋อ
จะเห็นได้ว่ามวยของเราทุกตัวเนี่ยเราจะเดินหน้าตลอด
แล้วก็เรียกว่าพลิกไปพลิกมานะครับ เดากันไม่ถูก ครับผม

เนี่ยเราก็มองว่าจะขึ้นไปเป็นอยู่อันดับต้นๆในรายการถ่ายทอดสดมวยไทย

คือวางเป้าไว้ว่าเราจะต้องเป็นผู้นำให้ได้

แล้วก็จะเห็นได้ว่า สาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้รับผลตอบรับนะครับ ที่ดีมากนะครับที่ที่ดี ครับผม

ก็ฝากความหวังไว้กับแฟนรายการด้วย

เราจึงมีความมันทะลุขึ้นไปข้างหน้าทุกสัปดาห์เลยครับ

ขอบคุณดรตั้นปิชนนท์หอทองคำครับ

เอาละครับเรามาเข้าสู่ความมันความสนุกกันต่อครับ

นี่คือผลตอบแทนกับมวยที่ชกมันชกสนุก
เอาใจแฟนมวยไปแบบนี้รับเงินรางวัลไปเลยครับ
ต้องบอกว่าแจกทุกคู่ด้วย

วัย ยี่สิบ ปีจากอำเภอไซงามจังหวัดกำแพงเพชรครับ

ฟอร์มหลังครับแพ้หนึ่งเสมอสองครับ
อีกฝ่ายหนึ่งสดนะครับอีกฝ่ายหนึ่งเก่า
แล้วก็ศิลปะมวยไทยนั้นต้องบอกว่าครบเครื่อง
เฉพาะศอกนะครับเด็กคนนี้จับตาดูดี
ดูมวยดูรูปร่างเนี่ยเหมือนจะอ่อนแอนนะครับ
ผมย้อนไปในอดีตถ้าเป็นคอมวยตัวจริงเสียงจริงแล้ว
เป็นอดีตยอดมวยไทยแล้วก็เคยเป็นนักชกทีมชาติสมัครเล่นของเมืองไทยด้วย

การออกอาวุธนี่คล้ายกันเลยครับ

ยอดปรับศึกนั้นพยายามจะขู่แล้วครับ
มีลูกขู่โอ้เจอหมัดหนึ่งสองของซุปเปอร์เบียร์

โอ้โหต่อยหมัดหลอกแล้วก็ขึ้นสูงเลยครับหมายก้านคอ
สองครั้งแล้วนะครับที่เตือนทางด้านยอดแปด
ศึกครับ อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับศอกขวา
ของซุปเปอร์เบียร์นั้นต้องบอกว่าอันตรายครับ

เตะสูงบริเวณ ต้องบอกว่าไหล่กับ
ก้านคอครับสลับแทงซ้าย ซูเปอร์เบียร์แทงขวาอู้
เอาละครับนี่ครับเห็นช่องไม่ได้ครับซุปเปอร์
แกดูอาการมวย อ่าต่อยลำตัวสลับ
ใบหน้าขยับเข้ามา ว่ายอดปรับศึกพ

โอ้หน้าสะบัดไปเลยครับ โอ้อาครับ
ด้านล่างนี่มีน้องชายครับชนะศึกที่
ชกในคู่ที่ต้องบอกว่าคู่สุดท้าย
ครับ มาเชียร์พี่ชายแล้วครับ
แข้งขวาฟันด้วยศอกซ้ายแม่ชก

อารมณ์ดีครับนี่ครับสลับแทะวางแข้งซ้ายโอ้โห
จังหวะเกี่ยวแล้วคืนประเภทหนักแรงเลยครับซุปเปอร์บี
โอ้ออกอาวุธได้ครบเครื่องครับดูครับ
อ่าแล้วมีถีบหน้าอย่างที่ผมเรียนท่าน

ไม่ว่าจะเป็นศอกหรือว่าหมัดหรือว่า
เข่าแล้วก็ลูกเตะก้านคออ้าว
ยอดปรับศึกจังหวะเกี่ยวแล้วคืน
จะเน้นที่หมัดครับ โอ้ดูครับชุดนี้
เอาคืนได้ทบต้นทบดอกครับยอดปราบศึก
หุกซ้ายไม่ถึงซุปเปอร์เบียร์ฟันด้วยศอกขวาเลยครับ
แม่ทั้งแข้งก้านคอ และดูครับศอกก็อันตราย
ลูกเก๋านั้นอยู่ที่ยอดปรับศึกแล้วครับพยายามจะขยับเข้าหา
ซุปเปอร์เบียร์โอ้ยศอกซ้ายขยับโอ้นี่ครับ
มีลูกหลอกลูกจริงด้วยครับซุปเปอร์เบียร์
หมดยกที่หนึ่งครับพักกันคู่เดียว
โอ้โห ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศในมนตรีสตูดิโอนี่ร้อนระอุนะครับ
แฟนมวยนั้นส่งเสียงเชียร์กันลั่นสนามเลยครับ
โหดูภาพช้าดีกว่าครับนี่ครับ ตบด้วยฝ่าเท้าครับเข้าก้านคอ
แล้วนี่ครับเติมอีกทีครับโดนปลายๆครับ
อ่านี่ถ้าโดนเต็มๆนี่ผมบอกว่าไม่ต้องสืบเลยครับ
และนี่ครับลูกเกี่ยวแล้วยิงด้วยขวาตรงครับ
แล้วศอกซ้ายพับสับเข้าไปครับของทางด้านซุปเปอร์เบียร์ ครับ
ยังไม่เข้าโฟกัสครับแต่ ได้เสียวตลอดนอกเหนือ
นอกเหนือจากมวยมันๆแบบนี้ครับทางไทยรัฐทีวีครับ
ยังมีการส่งกำลังใจเชียร์ครับสโมสรสุพรีมชลบุรีอีเทคครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ระหว่างสุพรีมชลบุรีกับไต้หวันพาวเวอร์ครับ
เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป
แล้วครับว่ากันต่อครับบนเวทีกำลังสนุกทีเดียว
ซุปเปอร์เบียร์ขยับยอดปรับศึกพยายามจะเบียดเข้ามา
ซุปเปอร์เบียร์ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองโอ้โหดูครับแล้วเสียบด้วยเข่า
ล็อกในแทงด้วยเขาซ้ายโอ้เนื้อเนื้อเน้นเลยครับ
มาแต่ละดอกแต่ละทีของซุปเปอร์เบียร์
วงในไม่ดิ้นเลยครับนี่ครับสลับแทงซ้ายของซุปเปอร์เบียร์
ชกไปมีความสุขไปครับพยายามจะสวนด้วยศอก

อกซ้ายศอกขวาทำได้ตลอดครับยอดประศึกเบียดเข้ามา
เจอเข่าขวาของซุปเปอร์เบียร์โอ้แล้วแกเสียบเนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
คิว ความเก่าครับพยายามจะเดินเบียดอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรง

ยามจะเบียดเข้าหาแล้วครับยอดปรับศึกซุปเปอร์เบียร์ก็ไม่หนี
เกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวาเจอขวาสวน โอ้ยมีศอกสลับ
มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองของซุปเปอร์เวียเจอหมัดของยอดปรับศึกแล้วล็อกในตี
เอาละครับยังไม่แน่นอนครับเร่งเครื่องครับทางด้านยอดปรับศึกเจอเหลี่ยมครับ
จังหวะนี้ เสียหลักเสียเหลี่ยมไปหน่อยครับ
ซุปเปอร์เวียไม่หนีเลยครับพยายามจะวางแข้งซ้ายยอดปรับศึกเล่นงานบริเวณลำตัว

อ้าวแม่จะหักเขาครับตัวเองนี่ล้มลงไปอยู่ด้านล่างซะเองครับ
ซุปเปอร์เบียร์ยอดปรับศึกพยายามจะเบียดแล้วครับ
ซ้ายนั้นวัดระยะโอ้ต่อยหมัดหนึ่งสองซุปเปอร์เบียร์สวนด้วยศอก
มาครับแม่ยุบหรือเปล่าครับดูครับ
โต้ได้ไหมเกี่ยวและหักทิ้งอย่างได้ครับ
แก้ไขสถานการณ์เก่งครับซุปเปอร์เบียร์
โอ้มาแล้วครับหมัดหนึ่งสองของซุปเปอร์เบียร์พยายามจะเตะก้านคอ
ยอดปรับศึกซ้ายโดนชวนแรกเลยครับ
ปักหลักอยู่กลางเวที ไม่หนีเหมือนกันครับ
ยอดปรับศึกซุปเปอร์เบียดโอ้เจอศอกยอดปรับศึก
เอาเลยครับเจอศอกมา
โหมาเป็นชุดแล้วครับยอดปรับศึก
โอ้ยังลุกขึ้นมาเร็วครับซุปเปอร์เบียร์
ยอดปรับศึกง้างฟันด้วยศอกขวา ตบด้วยศอกซ้ายอีกที
อ้าวต้องกันเชียงหนีครับโอ้ยโดนบวกครับจังหวะนี้
โอ้ยปักหลักแรกเลยครับมา
โอ้ยว่ากลัวจะน้อยหน้าคู่ที่ผ่านมาหรือเปล่าครับ
เอาละครับยอดปรับศึกขยับมาวางแข้งขวา
ซุปเปอร์เบียร์สวนด้วยเข่า
แล้วนี่ครับล็อกล่างแล้วแทงเลยครับ

โอ้โหแต่ละยกนี่พลิกไปพลิกมาดีจริงครับ
ต้องชื่นชมทีมงานมวยไทยไฟเตอร์ครับ
เอาคืนเลยครับซุปเปอร์เบียร์
ฟันด้วยศอกครับง้างเจอซุปเปอร์เบียร์ออกก่อนครับ
ตบด้วยศอก ซ้ายอีกทีโอ้ยศ อกซ้ายหมดยกครับ
โอ้มีตำหนิซะแล้วครับสำหรับทางด้าน

เป็นปลายคิ้วทางด้านซ้ายครับ
โอ้แต่ดูครับสีหน้าแววตายังดูดีอยู่ครับ

แลบลิ้น ปินตาได้ครับทางด้านซุปเปอร์เบียร์โอ้โห

จังหวะเสียบยอดปรับศึก

ต้นยกต้องบอกว่าซูเปอร์เบียร์ทั้ง
ออกอาวุธใส่ไม่แม่เป็นชุดครับ

จังหวะเสียบนี้ครับแกไม่ยอมทิ้งตัวครับ

สุดยอดจริงนี่ครับเจ้าชนะศึกครับ

สามนาทีที่เหลือซุปเปอร์เบียร์เบีย

จังหวะสาดแข้งทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
คืนด้วยขวานี่ครับเตะขวาต่อยขวา
โอ้ย

ยังจะดื้ออยู่ครับซุปเปอร์เบียร์
โอ้นี่ครับมีหมัดหนึ่งสองซุปเปอร์เบียร์พยายามจะปักศอกขวา
ขยับเบียดนะครับถีบยัดเข้ามา
โจเบียร์ล็อกโอ้เป็นยอดปรับศึกครับ

อ้าวยังได้เหลี่ยมครับซุปเปอร์เบียร์
โอ้มันจริงๆครับไม่แพ้คู่แรกเลยนะครับดูครับ
ศึกเบียดเข้ามาซุปเปอร์เบียร์ศอกขวาล็อกใน
แล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมแต่นี่ครับเจอเทคเลยครับ
ซุปเปอร์เบียร์ขยับเข้ามาถีบหน้า โอ้
แล้วเจอหมัดของยอดปรับศึกยอดปรับศึกต่อยหมัดหนึ่งสอง
สปีเวียล็อกล่าง ยอดปรับศึกแกเลือกต่อยหมัดได้ดีครับ
ซูเปอร์เบียร์ขยับดักด้วยศอกซ้าย เจอศอกซ้ายสวนแล้วเสียบใน
แล้วเด้งตีอีกทีครับ โอ้โหอีกคนหนึ่งเก๋านะครับแม่
เลือดนั้นเยอะเหลือเกินครับต้องให้แพทย์สนามดูแล้วครับ
โอ้โหเลือดนี่ พุ่งกระฉูดอีกแล้วครับ
แต่ดูหัวจิตหัวใจของแกครับ
โดนไปแผลเก่าครับ ศอกขวาของทางด้านยอดปรับศึก
ไม่ได้ แล้วครับ โอ้แพทย์สนามไม่อนุญาตให้ชกต่อเนื่องจากเป็นอันตรายครับ โอ้ โห อือหื

และส่งผลให้ทางด้านยอดปราบศึกชอสังประภัยครับ
เอาชนะเทคนิคเกิลน็อกเอาท์ครับไปในยกสุดท้ายอีกหนึ่งคู่ครับ
โอ้โหเดือดจริงครับ
โอ้ถือว่าสุดยอดครับ
วันนี้เดี๋ยวลุ้นกันดีกว่าครับว่า

ซัวเบียร์สวนตูมด้วยศอกและบาทาลูกพักครับ
หลังจากโดนบาทาลูกพักนี่โมโหครับ

ดูครับจังหวะฟันศอกของยอดปรับศึกนี่
มาทั้งซ้ายทั้งขวาและเติมด้วยเข่าครับ

เนื้อเนื้อเน้นๆครับส่งตรงไปบนเวทีดีกว่าครับ

ชกกันมันกันแบบนี้ เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่ารางวัลจะแตกหรือไม่
ยอดปราบศึกชอสังประภัย
คุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
ความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่ที่นี่กับรายการ

ไฟเตอร์